ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
ที่สุราชธานีเรื่องนี้ก็ไม่น่าเชื่ออยู่เหมือนกัน ค่ะ

มันเป็นเชิงทางหลักของวิทยาศาสตร์หรือว่ามีศัยศาสตร์อะไรเข้ามาปะปน
ภรรยาของชายคนหนึ่งบอกว่าเมื่อวานนี้

หายไปเนี่ยฮะในแม่น้ำตรงเนี้ย เมื่อวานนี้ช่วงโพลเพลโพลเพลนะเย็นเย็นค่ำ
สามีเนี่ยชวนเธออุ้มลูกชายลูกชายเพิ่งเจ็ดเดือน
ค่ะ มาเดินรับลมเล่นแถวนี้หน่อยไหมนี่ฮะ
ตรงนี้คือที่สุราชธานีนะครับริมคลองมะขามเตี้ย
คลองสาขาของแม่น้ำตาปี นี่คือสามีนะ อ่า ค่ะ
ภรรยาก็อุ้มลูกเจ็ดเดือนมาด้วย กำลังเนี่ยอยู่แถวริมคลองริมแม่น้ำเนี่ย
สามีก็เห็นเดินลงไปที่แม่น้ำแล้วก็หันมากวักมือเรียกภรรยาบอกมามา
ลงมาเล่นด้วยกัน ภรรยาบอกภรรยาว่ายน้ำไม่เป็นแล้วน้ำมันลึก
น้ำมันเชี่ยวอุ้มลูกอยู่ด้วยก็เลยไม่ลงน้ำไป อุ้มลูกเจ็ดเดือนอยู่
ก็เลยบอกไม่เอาไม่ลงหรอก พักเดียวหันไปดูสามีเอาหายไปแล้ว
หายแบบหายไปเลยนะฮะ คือจนตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะ
ยังหาไม่เจอฮะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะเย็นเย็นค่ำเนี่ยนะครับ
โพลเพลโพลเพลอะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ริมคลองมะขามเตี้ย
คลองสาขาของแม่น้ำตาปีเป็นแม่น้ำที่สายใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะฮะ
แม่น้ำตาปี จุดเกิดเหตุเป็นริมตลิ่งนะครับ
ในซอยพาณิชย์เขตเทศบาลนครสุราชธานีช่วงเย็นๆค่ำๆเมื่อวานนี้
แต่ตอนได้รับแจ้งแล้วมางมน้ำหากันเนี่ย อันนี้คือช่วงค่ำแล้ว
นักประดาน้ำมาช่วยกันหานะครับ ผู้ที่ศูนย์หายไปชื่อนายพรพิรม
นามสกุลแซ่จืออายุสามสิบหกปี ส่วนภรรยาชื่อนางสาววันวิสายิ้มย่อง
อายุยี่สิบสองปีนี่คือพรพิรมค่ะมีลูกด้วยกันเนี่ย
อายุเพิ่งเจ็ดเดือนเท่านั้นลูกนะฮะ ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงนี่วันวิสา
ภรรยาของพรพิรมนี่โอ้โหอยู่ในอาการตกใจ เธอบอกว่าอย่างนี้ครับ
ก่อนจะเกิดเหตุ เธอนะมาเดินเล่นริมคลองกับสามี
สามีเนี่ยชวนมาเดินเล่นบอกให้อุ้มลูกชายวัยเจ็ดเดือนออกมาด้วย
จะพามารับลมมาถึงกันช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้สักหกโมงเย็นกว่า
โพลเพลโพลเพล มาเดินเล่นไม่ถึงสิบนาที
สามีเธอเดินลงไปในน้ำเดินแบบไม่ถอดรองเท้าแตะด้วยซ้ำ
เหมือนมีอะไรดนใจให้เดินลงไปหรือเปล่า พอเดินลงไปหันหลังกลับมากวักมือเรียกเธอ
บอกมามามาเล่นน้ำด้วยกันเร็ว นี่ฮะ แต่เธอบอกไม่เอาอุ้มลูกอยู่เนี่ย
ลูกเจ็ดเดือนเนี่ยไม่ลง หลังจากนั้น เผลอแป๊บเดียว
รอบตัวมันเริ่มมืดมืดไปเลยจากเย็นค่ำมืดไปเลย
แล้วที่บริเวณด้านข้างเนี่ยที่เป็นกอต้นจากเนี่ย
มันจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วมันมืดมืดไปหมดปรากฏว่าเธอมองไปมองมา
หาสามีหายังไงก็ไม่เจอหายไปไหนก็ไม่รู้ ตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับ
แล้วนี่ฮะ มีคนขับเรือหางยาวผ่านมาพอดีเธอมองไปในน้ำเนี่ยมันมองไม่เห็นอะไรเลย
ต้นจากมันเยอะไปหมดมันมืดด้วยเธอก็เลยบอกตะโกนบอกพี่พี่
บอกคนขับเรือเนี่ยพี่พี่เห็นใครว่ายน้ำเล่นอยู่กลางคลองหรือเปล่า
คนขับเรือบอกไม่มีนะ ใช่ คนขับเรือก็ช่วยหานะคะ
วนเรือดูช่วยดูช่วยหา เขาบอกไม่เห็นใครเล่นน้ำอยู่เลยเนี่ย
เขาก็ช่วยหาช่วยตามหาหายังไงก็ไม่เจอค่ะ
กู้ภัยมาถึงเนี่ยหากันตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ
มากันเยอะเลยนะคะยังหาไม่เจอเลย
คือเป็นคลองย่อยแล้วออกนู่นเลยฮะ
แม่น้ำตาปีนะครับคือทางวันวิสาเนี่ยบอกว่า
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสามีของเธอจะเดินลงน้ำไปแบบนั้น
แล้วไม่เชื่อด้วยว่าสามีเนี่ยจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เอาละเคยทะเลาะกันแต่เนี่ยเพิ่งคืนดีกันได้สองสามอาทิตย์เอง
ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นต้องแยกกันอยู่แต่นี่คืนดีกันแล้วไง
มาอยู่ด้วยกันแล้วได้สองสามอาทิตย์เนี่ยอันนี้คือวันวิสานะครับ
ความเข้าใจกันเป็นอย่างดีกลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าสามคนพ่อแม่ลูก
แต่เธอบอกว่าเธอเนี่ยแอบเห็นพรพิรมสามีเธอเนี่ยร้องไห้อยู่บ้าง
ก็ยังเคยถามบอกว่าเออพี่เป็นอะไรสามีบอกทนไม่ได้ที่เคยต้องแยกกันอยู่
เราจะไม่เอาแบบนั้นอีกแล้วนะค่ะซึ่งเธอบอกว่าก็ไม่ได้แยกกันอยู่แล้วไง
ก็กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วไง ค่ะ สองสามอาทิตย์แล้วด้วย สามคนพ่อแม่ลูก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีเดินลงน้ำแบบรองเท้าแตะก็ไม่ได้ถอด
นั่นน่ะสิคะคือมันเป็นเรื่องที่แปลกมากจริงนะ
แล้วหันหลังมากวักมือเรียกบอกมามาลงน้ำด้วยกันเร็ว

กู้ภัยกับนักประดาน้ำร่วมกันค้นหาเมื่อคืนนี้สามชั่วโมงกว่านะฮะ
หาตั้งแต่ค่ำจนสี่ทุ่มกว่าสุดท้ายต้องยุติภารกิจก่อน
เพราะมันมืดมากแล้วน้ำไหลเชี่ยวมาก
ดินโครนก็เยอะกิ่งไม้ใต้น้ำก็เยอะเมื่อคืนเลยต้องหยุดก่อน
เราก็เลยส่งทีมข่าวของเราไปตามเรื่องให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เราส่งกิติศักดิราชัยเจริญสุขลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปนั่งเรือสำรวจร่วมกับทีมค้นหาเนี่ยติลงเรือไปตั้งแต่เช้า
ติบอกว่าคือตอนนี้ฝนตกตกอย่างต่อเนื่อง
น้ำขึ้นน้ำเชี่ยวมากครับ
นี่คือคลองมะขามเตี้ยนะคะคือคลองสาขาใกล้กับปากแม่น้ำตาปี
คนในพื้นที่เขารู้กันดีว่าน้ำลึกค่ะ แล้วน้ำก็ไหลแรงด้วยค่ะ ครับ
ความกว้างของลำคลองนับจากตลิ่งสองข้างเกือบสี่สิบเมตร
ส่วนความลึกถ้ากลางคลองเลยเนี่ยนะคะลึกเป็นสิบเมตรนะคะ
ทีนี้ค่ะจากการพูดคุยกับภรรยาของนายพรพิรมนางสาววันวิสาค่ะ
เธอก็บอกว่าเธอยังจะนั่งรอสามีอยู่ตรงนี้
เธอขอรอสามีอยู่ริมตลิ่งตรงนี้ ส่วนลูกวัยเจ็ดเดือนฝากไว้กับคุณยายนะคะ จะรอตรงนี้เลยนะฮะ ครับ
เธอบอกว่าอยู่กินกันมาสองปี มีลูกชายกำลังน่ารักอะอายุเจ็ดเดือน
เธอก็เรียกตัวเองว่าแม่เรียกสามีว่าพ่อ เรียกแทนลูกอะเนอะเรียกกันพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก่อนเกิดเหตุสามีบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปซื้อของกินนะ
เธอก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้คุณยายยายเด็กมาก่อนไหมล่ะ
ก็คือแม่ของเธอจะได้ฝากลูกชายเอาไว้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ครับ
แต่สามีก็อุ้มลูกชายเดินไปริมน้ำ เธอก็เลยรีบเดินตามไป
พอไปถึงสามีบอกว่าอยากเล่นน้ำอะ จะอาบน้ำตรงนี้ขออาบน้ำตรงนี้ได้ไหม
แล้วก็ส่งลูกชายให้เธออุ้มนะคะ หลังจากนั้นสามีเดินลงน้ำไป
หันมากวักมือชวนเธอให้ลงไปด้วยเธอบอกเธอว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วก็อุ้มลูกชายวัยเจ็ดเดือนอยู่เธอไม่ลงหรอก
แล้วเธอก็ห้ามสามีแล้วบอกอย่าลงเลยน้ำมันเชี่ยวน้ำมันลึก
แต่สามีไม่ฟังค่ะเธอบอกว่าจนถึงตอนนี้ไม่รู้จริงว่าสามีหายไปไหน
เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้แต่ภาวนาขอให้ยังมีชีวิตอยู่
ภาวนาว่าอาจจะเป็นเรื่องแกล้งกันละมั้งสามีคงแกล้งเธอละมั้ง
ไหว้ไปขึ้นที่อื่นไปอยู่บ้านเพื่อนหรือหนีไปเพื่อจะดัดนิสัยเธอมั้ง
ก่อนหน้านี้ต้องแยกกันอยู่เธอพยายามจะคิดไปเรื่องอื่น
ใดที่ยังไม่เจอร่าง ใช่เธอบอกว่าหนีไปไหนก็ได้อะอยู่ที่ไหนก็ได้
ขอให้ยังมีชีวิตอยู่เธอบอกว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกันบ่อยนะคะ
ยอมรับว่าเธอเป็นคนปากไวแต่สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันได้
สองสามวันก่อนก็สังเกตเห็นว่าสามีเงียบไปเงียบผิดปกติ
ก็ถามสามีว่ามีอะไรหรือเปล่าพี่ เห็นสามีแอบร้องไห้
เธอก็ยังบอกเลยว่ามีอะไรมีอะไรก็ช่วยกันแก้นะ
ยังไงเราก็เป็นผัวเมียกัน ก็เลยไม่รู้ว่าสามีคิดอะไรอยู่อะค่ะ ครับ หนูก็คุยกับเขาว่ามีอะไรไม่บายใจก็บอกเมียไม่บอกทางบ้านก็บอกเมีย เราได้ช่วยกันแก้ปัญหาหนูบอกว่าอะไรที่มันเลี้ยวมาก็ ปล่อยให้ผ่านไปแล้วก็เราเริ่มต้นใหม่กันได้ แล้วก็เขาส่งผ้าขนหนูกับ
ให้หนูอุ้ม แล้วเขาก็บอกเขาก็ลงไปตรงที่ยังไม่ถึงน้ำ ลงไปผิวน้ำ แล้วเขาก็หนูก็ถามเขาว่าทำอะไรขึ้นมาขึ้นมาตา พอขึ้นมาต้า ไอ้น้ำมันเฉียวพออย่าลงไปตาม
คือภรรยาก็เลยพยายามจะสังเกตพฤติกรรมของสามี
ความอะไรที่มันสะท้อนถึงอารมณ์ที่เขาแบบซึมเศร้าอะไรหรือเปล่า

เธอก็เลยให้ดูข้อความแชทนะคะ
สามีเธอคุยกับลูกสาววัยสิบห้าปีเป็นลูกสาวกับภรรยาเก่าอะค่ะ
คือสามีเธอมีลูกกับภรรยาเก่าสองคนเป็นผู้หญิงอายุ๑๕

คือสามีเธอไลน์ไปตอนเที่ยงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ก่อนเกิดเหตุตอนหกโมงเย็นน่ะนะคะ
ไลน์ไปถามลูกสาววัยสิบห้าว่ามีเลขบัญชีไหม
ลูกตอบว่ามีแต่ของแม่ค่ะ

ห้าร้อยเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อขนมให้ลูกสักที

เนี่ยค่ะ ปกติสามีเธอจะไม่ค่อยได้เจอหน้าลูกกับ
ภรรยาเก่าอะนะคะเพราะว่าแยกออกมามีครอบครัวใหม่ก็ติดต่อกันบ้างนานครั้ง

ที่อยู่ดีสามีเธอส่งข้อความไปหาลูกสาวที่เป็นลูกสาวเกิดกับอดีตภรรยา
อยู่ดีจะให้เงินห้าร้อยอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนขับเรือหางยาวที่ผ่านมาเจอแล้วก็ช่วยนะคะ
ก็บอกว่าเขาก็อยู่ริมคลองมะขามเตี้ยมาตั้งแต่เกิดรู้กิติศัพท์คลองนี้ลึกมาก
น้ำมันแรงมากเมื่อวานพยายามจะช่วยวนเรือตามหา
คิดว่าถ้าจมน้ำร่างอาจจะไปติดอยู่ตามต้นไม้ไม่ไกลจากจุดที่เดินลงไป
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก็เขามีมุมของความเชื่อนิดหนึ่งอะนะคะ
เขาบอกว่าผีพรายหรือเปล่า คลองนี้มีอาถรรพ์มีคนจมน้ำตายเยอะ ผีพรายนะ อ่า
อย่างนายทรงกรดที่ขับเรือหางยาวบอกว่าเนี่ยครอบครัวผมอะเจอมากับตัวเองเลยนะ
เคยเกือบเสียน้องสาวไปเมื่อสองปีก่อน แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางวันแสก ครับ
น้องสาวลงไปเล่นน้ำจู่เหมือนมีใครมาดึงขาฉุดให้ลงไปใต้น้ำ
น้องสาวพยายามจะดิ้นจนกระทั่งดิ้นหลุดออกมาได้หนีมาได้ขึ้นฝั่ง
ปรากฏว่าที่ขาของน้องสาวมีรอยช้ำจริงแล้วรอยช้ำคล้ายกับนิ้วมือคน
ส่วนตัวก็เลยคิดว่าที่น้องสาวรอดเพราะน้องสาวเป็นผู้หญิง
ก็เลยไม่จมน้ำ ผีพรายอาจจะไม่ชอบอาจจะชอบอยากจะเอาร่างของผู้ชายไปมากกว่า ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะเขาก็พยายามจะบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวของเขา
เพราะว่าครอบครัวเขาเคยเจอกับเหตุการณ์ลี้ลับแบบนี้
ลงไปเลยแล้วก็ปล่อยกลับมา แต่ว่า ประวัติที่เขาว่าผีพรายก็คือจะเอาเฉพาะผู้ชาย ผู้หญิงก็จะไม่ยุ่ง
ด้านแม่ของในพรพิรมผู้สูญหายนะคะนางเอียดอายุหกสิบ
บอกว่าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรว่าลูกเครียดอะไรลูกก็แค่บ่น
แต่ลูกเคยบ่นว่าไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วแม่ก็งงโอ้โหทำไมลูกชายบ่นถึงขั้นนี้
ก็ถามลูกว่าลูกเป็นอะไรแต่ลูกก็ไม่ยอมตอบแม่ก็เตือนสติบอก
เรายังมีลูกเล็กนะเรายังมีเมียนะก็ต้องดูแลลูกดูแลเมียดูแลแม่นะ
แม่ยอมรับนะคะว่าลูกชายเคยมีเรื่องของสารเสพติด
สมัยเป็นวัยรุ่นเพื่อนชวนแต่โตมามีครอบครัวเลิกแล้ว
ยืนยันว่าเลิกไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับยาเสพติด
ไม่น่าจะมีประเด็นเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ส่วนเรื่องที่ทะเลาะกับภรรยาบ่อยแม่ก็พอรู้มาบ้าง
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นทำให้คิดสั้นเดินลงไปในน้ำ ก่อนสักสามสี่วันนะ บ่นว่าเครียดอยากตายแล้ว เขาบอกว่าผมอยากตายแล้ว
ไม่อยู่แล้วอะ ก็บอกนะ ซึ่ง นั่นนะที่ก็ถามว่าลูกอยากตายไปไหนอะ ลูกก็
มีลูกมีเมียลูกก็ทำงาน
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะจ๊ะ ไม่ต้องเลี้ยงแม่
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียของตัวเอง บอกเขาวันนั้นแหละ เขาก็เฉย เขาว่าไงครับแม่ ตอนที่เขามาพูดสีหน้าแววตาเขาเป็นยังไง ตอนที่เขามามาบอกกับเราสีหน้าแววตาท่าทางเขาเป็นยังไง ค่ะ สีหน้าแววตาเขาก็แบบเหมือนเดิมไม่ไม่เปลี่ยน

ตามเส้นทางในคลองมะขามเตี้ยรวมระยะทางประมาณสองกิโล

พยายามกันอย่างเต็มที่ช่วยกันค้นหาแต่ก็ยังไม่เจอค่ะ
แต่ถ้าดูจากภาพที่คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วสองข้างทางเห็นไหมคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
นี่ขนาดลำสาขานะฮะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อประมาณสี่โมงครึ่งเนี่ยฮะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมา ทางครอบครัวของผู้ที่ศูนย์หายไปเนี่ย
นี่มาทำพิธีนะครับบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อ
มีทูบสิบหกดอกเทียนขาวหนึ่งเล่มหมากพลูมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้เปิดทางให้เจอ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหรือตายอะไรก็แล้วแต่
คือครอบครัวบอกขอให้เจอก่อนก็แล้วกัน
ส่วนการทำหน้าที่ของนักประดาน้ำนะครับที่ลงดำค้นหา
ปรากฏว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่
ดูสิฮะ โอ้โหนี่ คือเย็นเย็นค่ำเนี่ย หกโมงเย็นเนี่ยหกโมงกว่า
นี่คือช่วงเวลาเดียวกันกับเมื่อวานนี้เลยนะฮะใช่ค่ะตอนที่เกิดเหตุ

ชาวบ้านหรือว่าครอบครัวที่มารอฟังข่าวกันอยู่นี่
นี่ลูกเจ็ดเดือนเนี่ยภรรยาอุ้มมารอฟังข่าวอยู่เนี่ย

ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้ก็ด้วยความจำเป็นแล้วล่ะ ค่ะ
ก็ต้องยุติภารกิจในการค้นหาก่อนเพราะว่ามันก็เสี่ยงอันตรายเหลือเกินในการค้นหา
ทั้งฝนตกหนักทั้งลมแรงทั้งน้ำไหลเชี่ยวนะคะ ก็ยังไม่เจอนะคะครับ